ต้องบอกว่าชาวโซเชียลถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว
เมื่อได้เห็นคลิปนะคะที่พี่หนุ่มกัญชัยปล่อยโฮในรายการ
เพราะว่าแขกรับเชิญที่มาเตอร์ไพรส์ในรายการเนี่ย
คือน้องข้าวปั้นคนที่พี่หนุ่มเขาช่วยชีวิตเอาไว้
คือต้องบอกว่าคลิปนั้นเนี่ยทำเอาทั้งแม่แอฟทักษะออนและแม่ชมพู่อารยา
ลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่จริงค่ะ
ซึ่งพี่หนุ่มได้เล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังนะว่า
เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นมาปีที่แล้วแล้วล่ะ
ตอนนั้นพี่หนุ่มเห็นคนโพสต์ขอความช่วยเหลือในเฟซบุ๊ก
ก็เลยส่งข้อความไปทักด้วยความเห็นอกเห็นใจ

พี่หนุ่มก็เลยรีบส่งรถไปรับน้องจากชนบุรี
มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬา
คือตอนนั้นน้องโดนรถเฉียวตับฉีกขาดเลยนะคะ

หมอบอกว่าโอกาสรอดแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
แต่จากความช่วยเหลือในวันนั้นค่ะ
ทำให้น้องข้าวปั้นรอดชีวิตอย่างปฏิหารกันเลยทีเดียว
ลิขิตมาค่ะ คืนแต่ดูแล้ว มัน
คือตัวน้องเนี่ยเส้นเลือดในตับเนี่ยเหมือนฉีกขาดเลย
เลือดมันไหลออกตลอดต้องผ่าตัดด่วน
โอกาสรอดเนี่ยประมาณแบบ น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่น้องจะรอดได้

ผมก็พอดีว่าไปรู้จักคุณหมอท่านหนึ่งที่จุฬา
คือผมเองก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ

ปุ๊บผมก็บอกแม่เอาน้องมาเลยนะแม่นั่งมาด้วยนะ

แม่กระโดดขึ้นรถเอาน้องขึ้นรถเสร็จปุ๊บก็มาจุฬาเลย
พอแม่แม่มาพ่อมาด้วยมาด้วยกันนั่งมาด้วยกัน
ปรากฏว่าทั้งสองคนไม่เคยเข้ากรุงเทพ

ผมก็เลยต้องให้ตังค์โอนตังค์ไปให้แกไว้

สุดท้ายผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์
น้องรอดชีวิตคุณหมอผ่าตัดทำเย็บเส้นลงเส้นเลือดตัด
ตับไปส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย รอด
แล้วผมเพิ่งมารู้ที่หลังว่าจริงแล้ว

เอออันนี้แองจี้มาเล่าให้ฟังว่าพี่หนุ่มรู้ไหม

เขาบอกว่าเขาเอาตังค์ก้อนสุดท้ายของเขา

ธรรมดาเป็นคนไม่ค่อยชอบร้องไห้

แต่วันนั้นเนี่ยคือมันมันอดไม่ได้จริง
ใช่เพราะเราก็ไม่เคยเห็นพี่หนุ่มร้องไห้ออกรายการเหมือนกันนะ
พี่แจ๊คเองก็นี่กั้นน้ำตาไม่อยู่เหมือนกันนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่พี่หนุ่มกัญชัยก็เป็นห่วงเพื่อนรักพี่มดดำ
ซึ่งก็เป็นกังวลกับเรื่องเหลือเชื่อ
ที่มีคนเห็นหน้าตัวเองเปลี่ยนไปเนี่ยค่ะที่วงแดงเอาไว้อะ
เมื่อพูดถึงพระเอกดังอย่างจอนดีแลนด์
พี่พศอานนท์เขาเชื่อว่าวิญญาณของคุณจรเนี่ยยังตามไปทุกที่เลย
ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่หนุ่มก็ให้กำลังใจพี่นมดนะ
บอกว่าอาจจะเป็นเพราะสัญญาณเน็ตก็ได้ค่ะ

นางก็มันก็แปลกเหมือนกันเพราะว่านางเป็นคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้

ชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะครับ
บางคนก็บอกว่าอุ้ยเหมือนเลย
บางคนก็บอกว่ามันอาจจะเป็นที่สัญญาณเน็ตอะไรแบบนี้หรือเปล่า